ทานอาหารพื้นบ้านกันหน่อยที่จังหวัดพยาวนะคะ
มาดูกันดีกว่าที่เฮือนไทยลื้อบ้านธาตุศพแวน
ตำบลบ้านหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
คุณยายแสงดาวสมฤทธิ์นะคะอายุเก้าสิบสามปีนะพร้อมด้วยกลุ่มแม่บ้านไทยลื้อนะคะ
ร่วมกันทำขนมปาดโบราณนี่คือขนมของชุมชนไทยลื้อที่หาทานยาก
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าขนมปาดโบราณของชุมชนมีมานานแล้วนะ
จะทำกันในงานประเพณีสำคัญเท่านั้นคุณผู้ชม
ส่วนขนมปาดก็ประกอบไปด้วยข้าวเจ้าน้ำอ้อยน้ำตาล
วิธีการทำเริ่มจากนำข้าวสารที่เป็นข้าวเจ้าบดละเอียดมาเคี่ยวค่ะนี่เคี่ยวกับน้ำอ้อย
ในกระทะใบบัวใช้ไม้ไม้พายเนี่ยคนคนกันไปสามชั่วโมง
แล้วก็เทใส่ถาดทิ้งเอาไว้ให้เย็นหลังจากนั้นตัดป๊าบป๊าบป๊าบตัดเป็นคำคำ

ค่ะ แคบเหรอ อ่าเหมือนเหมือน
เหมือนข้าวเกลียบอะเขาเรียกอะไรข้าวแคบอย่างนี้
สำหรับราคาขายเป็นถาดนะคะถาดละสองร้อยบาท
หรือถ้าเกิดซื้อเป็นชิ้น ห้าบาท สิบบาทเท่านั้นเองค่ะคุณ
ขนมปาดอาจจะมีที่มาจากการที่เวลาทำเสร็จต้องเทลงถาดแล้วก็ปาด อ๋อ

ข้าวซอยน้อยเขาจะเทใส่ถาดแบบนี้เหมือนกัน

แล้วดูนักข่าวของเราคู่ซีเมืองพยาว
มันเป็น ข้าวเจ้าที่เป็นบดอะ
แล้วก็ผสมกับน้ำอ้อยและน้ำตาล